ท่านผู้ชมคะมาตามข่าวของพี่ปอกันนะคะ
เมื่อ วานนี้ได้ เมื่อวาน นี้ได้รายงานไปว่าทางครอบครัวนั้นจะไปลอยอังคารที่ฐานทัพเรือสัตหีบ
ซึ่งวันนี้ก็ได้ไปแล้วนะฮะ
แล้วก็จะเตรียมทำบุญร้อยวันในอีกสามเดือนข้างหน้าค่ะ
ซึ่งแล้วก็พวงหลีดที่ประชาชนผู้คนคนรู้จักเพื่อนฝูง
ได้ทำไปที่ที่บุรีรำเขาได้เป็น
นี่เยอะเลยอะพัดลมพัดลมที่ติดดอกไม้

ตัวเนี่ยทางวัดก็จะจัดบริจาคให้กับที่ที่ต้องการ

ก็ทางญาติเนี่ยเขานำไปมอบไว้ให้มูลนิธิให้ให้ทางมูลนิธิไปติดต่อกับที่ที่วัดได้
อันนี้คือนอกจากพัดลมพัดลมแล้วก็ยังมีจักรยานด้วย
จักรยานก็ จักรยานมาเลย มี เป็นพวงหลีดเหรอ เออดีจัง
พี่ว่าก็นอกจากดอกไม้แล้วอันนี้ก็เป็นประโยชน์ดีนะ
คือดอกไม้เข้าใจว่ามันแทนความรู้สึก
แต่ที่พี่เคยเห็นนี่ก็คือพัดลมจักรยานนี้เพิ่งเห็น
แล้วก็อุปกรณ์นักเรียนเต็มเลย
แล้วก็ต้นไม้ที่เป็นต้นเป็นกระถางเลยอย่างนี้ค่ะ
นี่ก็ลองดัดแปลงจากดอกไม้บ้างบ้างก็ได้
แต่ดอกไม้ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะเดี๋ยวโดนต้องป้องกันตัวไว้ก่อน
ป้องกันตัวเลยพูดพูดออกตัวไปก่อน มดดำไปไหนคะอีกที
มดดำไปแปลงเพศนะครับตอนนี้
คือเห็นบอกว่ามีการไปรอยอังคารแล้ว
ไปกันหมดเลยค่ะทั้งคุณพ่อคุณแม่นะฮะ
คุณโบน้องมะลิก็ไปค่ะ
แล้วก็ญาติทั้งหมดก็ลงเรือไปตั้งแต่ตอนสิบนาฬิกา

ทางทีมทางกลุ่มญาติก็ได้ไปไหว้สารกรมหลวงชุมพรก่อน
แล้วถึงได้ลงเรือไปก็ออกไปสองไมค์ทะเล
ลอยเรือไปซึ่งก็มีนิมนต์พระสงฆ์สิบรูปจากจังหวัดสัตหีบ

ก็ส่งพี่ปอไปเดี๋ยวอีกหนึ่งร้อยวันก็จะทำบุญกันอีกทีหนึ่งค่ะ
ก็ถือว่าเป็นตามความเชื่อตั้งแต่โบราณนะครับ
คือก็คือเหมือนกับคืนเท่าอัฐิกลับสู่ธรรมชาติ
นั่นแหละไปกับน้ำไปกับอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าจากจากร่างกายก็กลายเป็นเท่าฐาน
เท่าฐานก็กลับไปสู่ธรรมชาติเดี๋ยวก็ ดินน้ำลมไฟก็จะกลับมาเป็นคนอีกวนเวียนอยู่
ทำให้เราปลงไม่ทำชั่ว
อุ้ยพี่ มดดำไม่มาพี่ไม่ต้องอธิบาย อธิบายมดดำ หมายถึงว่าอธิบาย อ๋อเหรอคะ แต่น้องมะลินี่คือตอนนี้งาน
เว้นรุมเลยเหรอ โอ้ยคุณขาแหมทางดิฉันก็ รุมเลยใช่ไหมคะ ทางทางทางคุณคุณคุณ ก็บอกว่า อาน้ำอ้อย

ผู้จัดการปทฤษฎีตอนนี้ก็จะ
นี่คุณหนุ่มไม่ต้องกดตกใจ
อยู่หมู่บ้านเดียวกันค่าไฟแพงเหมือนกันเลยค่ะ

นี่ค่าไฟบ้านคุณหนุ่มดิฉันใช้ได้ตลอดทั้งเดือน

คุณต้องเขียนว่าทั้งปี
ใช่เขาอาจจะพลาดนิดนึงตกไปนิดนึงเขียนตกไปนิดนึง
ตอนนี้มีเรื่องน้องมะลิมีสินค้ามีงานติดต่อมา

น้ำอ้อยก็บอกว่าจะเป็นผู้จัดการให้น้องมะลิ
แต่อย่างไรก็ตามต้องขอปรึกษากับคุณโบก่อน
ตอนนี้คุณโบยังไม่ใช่ช่วงที่จะมาพูดเรื่องนี้
ยังอยู่ในช่วงที่ยังเป็นทุกข์กันอยู่นะฮะ

แต่ถ้าหากว่าทางคุณโบยินยอมเนี่ยก็จะจัดการให้
เพราะว่าก็มีเยอะเลยมากกว่าหนึ่งแต่ที่แน่อยากต้องการมากเนี่ย
หนึ่งลายมีชื่อมาด้วยแต่เดี๋ยวเรายังไม่บอกแล้วกันนะ
แต่ผมบอกจริงนะน้องมะลิเนี่ยน่ารักมากเลยนะ

ผมชอบมากเลยอะจริงน่ารักมาก
ไปเจอกันเต้นกันทั้งคู่เลยแล้วผมเคยจับมายูเนี่ย

สู้พี่มะลิไม่ได้ พี่มะลิเขาน่ารักน่ารัก พี่มะลิเขาผม คนละแบบ ทรงหัวคนละอย่าง มาอยู่

คุณหนุ่มเป็นเด็กแปลกชอบมากพิเศษมากน่ารัก
ชอบแบบ จริงๆเด็กพิเศษมาก